ซึ่งล่าสุดตอนนี้ยังไม่สามารถนำศพของผู้เสียชีวิตออกมาได้ทั้งหมด
เดี๋ยวต้องรอให้ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะตอนนี้ภูมิกับสพนากลางอยู่ในสายกับเรานะคะ
เราจะไปพูดคุยค่ะกับท่านผู้กำกับนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ สวัสดีครับ

ความคืบหน้าของเรื่องนี้ค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะตอน
อยู่ในขั้นตอนไหนสำหรับการทำคดีตอนนี้ค่ะ
ขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการชันสุดครับแล้วก็ตรวจสถานที่เกิดเหตุครับผม
ครับ ท่านผู้กำกับครับตอนนี้เนี่ยตัวเลขของผู้เสียชีวิตนิ่งหรือยังอยู่ที่สามสิบแปดศพตามที่รายงานหรือว่าอยู่ที่สามสิบหกศพครับท่านครับ
ตอนนี้ยังสามสิบหกศพอยู่นะครับยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมครับ

ขั้นตอนต่อไปที่เราจะดำเนินการต่อทั้งในจุดของศูนย์เด็กเล็กรวมทั้งที่บ้านผู้ก่อเหตุนี้เราต้องรอขั้นตอนไหนต่อบ้างครับ
ขณะนี้ก็รอขั้นตอนการร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพครับคงต้องใช้เวลานานสักหน่อยเพราะว่าผู้เสียชีวิตมีจำนวนหลายคนครับผม
ค่ะเราพอจะทราบหรือยังคะว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากอะไรอะคะท่าน
ขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าแรงจูงใจจริงนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร
ทราบแต่เบื้องต้นว่าเขามีความเครียดที่ถูกไล่ออกจากราชการนะฮะแล้วก็มีประวัติการติดยาเสพติดครับ ครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดที่เขามีประวัติ
มาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ หลังหลังจากที่ลาออกจากราชการแล้ว
เราก็ไม่ทราบว่าเขาได้ไปทำอะไรบ้างครับก็เลยไม่ทราบว่าหลังจากนั้นแล้วได้ผัวพัน
แต่ด้วยจากกรณีนี้เนี่ยมาจากกรณีที่ตำรวจเนี่ย
ก่อเหตุแล้วก็มาจากการเสพยาเสพติดด้วย
ซึ่งมันก็มีความขัดแย้งย้อนแย้งกัน
มีการพูดถึงประเด็นนี้กันบ้างไหมคะ

ลงไปดูแลนะตอนนี้เยียวยาจิตใจของของ

ฮะมีมีการตั้งศูนย์ขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะในพื้นที่
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งครับผมตอนนี้ยังไม่ตั้งครับครับครับ ขอขอ
ขอเรียนแจ้งท่านทราบเรื่องของการแบ่งการทำงานของตำรวจดีกว่าค่ะ
เพราะว่ามันจะมีอยู่หลายส่วนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นตรงโจรศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ตรงบ้านของผู้ก่อเหตุ

มีการแบ่งส่วนการทำงานกันยังไงคะสำหรับคดีนี้ค่ะท่าน
ตอนนี้เราก็ได้แบ่งเจ้าที่ตำรวจออกเป็นสามส่วนครับผม
ส่วนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลนากลาง คอยดูแลความปลอดภัย อำนวยความสะดวก
สารงานในส่วนต่างๆ แล้วก็ในส่วนของศูนย์เด็กเล็ก
ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจไปรักษาสถานที่เกิดเหตุไว้
รวมทั้งบ้านของผู้เสียชีวิต เพื่อรอเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็รอแพทย์ชันสูตรพลิกศพครับผม
ครับ ทีนี้ทีนี้ตามตามรายงานเนี่ยผู้ก่อเหตุเขามีปืน
ปืนที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนที่ไม่ได้ใช้ในราชการก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับ
เพราะว่าเขาไปไปหามาเองแล้วใช้ใช้ก่อเหตุในครั้งนี้ถูกต้องไหมครับท่านครับ
ผมน่าจะเป็นปืนที่เขาหามาเองครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ว่าเป็นปืนมีทะเบียนหรือไม่หรือว่าเป็นปืนที่ได้มาจากที่ไหนครับ
เพราะตามรายงานก่อนหน้านี้เราได้มีการยึดปืนที่ใช้ในราชการกลับมาแล้ว
หลังจากที่ให้ออกจากราชการใช่ไหมฮะ อ่าใช่ครับ ค่ะในในบ้านพักของผู้ก่อเหตุที่เขาไปจบชีวิตที่นั่นนะคะเราได้เห็นหลักฐานอะไรบ้างคะที่ที่จะเก็บไว้ในส่วนของคดีอะค่ะ อ่าในบ้าน
ที่เกิดเหตุนี้ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไป ดำเนินการตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่า รอแพทย์ทำงานชันสูตรพลิกศพซะก่อน แล้วก็ไปที่พิสูจน์ฐานครับผม ค่ะ จริงๆท่านผู้กำกับเคยได้ทำงานร่วมกันกับผู้ก่อเหตุมาบ้างไหม
เขาเป็นคนสภาพจิตใจที่ผ่านมาเขาลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างท่านครับ

เนื่องจากเขาเป็นตำรวจสังกัดอยู่ที่สพนาวังฮะคนละท้องที่ครับ

เดี๋ยวคงต้องให้เวลาตำรวจในการทำงานก่อน ค่ะ
นะครับขอบคุณท่านภูมิกลับมากนะครับ
ครับ ผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับครับขอบคุณมากนะคะค่ะ